ส่วนวันนี้ซุปเปอร์ชุมชนมีของดีของเด็ดมานำเหนอนะครับ

เนี่ยนะฮะชาวบ้านเขามาทำปลาอุโมง

ปลาอุโมงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วสร้างรายได้ดีขนาดไหน

กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเออ
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ขอพาคุณผู้ชมมากันที่ชุมชนบ้านโพตาสี
ตำบลบันลังอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมามา
ชุมชนแห่งนี้มีการรวมตัวกันของชาวบ้านในพื้นที่
ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลา นั่นก็คือ
ปลาเข้าอุโมง

เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปบ้านโพตาศรีนั่นเอง
บอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนี้เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของตำบลบัลลังก์อีกด้วยนะคะ
ว้าว สุดยอด
แต่ดาวได้ยินมาว่ามีปลาหลายชนิดที่นำมาแปรรูป
มีปลาชนิดไหนบ้างล่ะคะคุณพี่พรกมล
กินได้ทั้งหัวเลยเพราะว่ามันกรอบ
แล้วเราก็มีปลาฉลาดอบแห้งเก็บได้เป็นเดือนเป็นเดือน สุดยอดเลยค่ะพี่พรกมลแล้ววันนี้ชาวบ้านเขาจะสาธุ สาธิตขั้นตอนการ
ทำปลาเข้าอุโมงให้เราดูอีกด้วย
เริ่มต้นด้วยการนำปลามาแช่น้ำเกลือประมาณ สามสิบ นาที

ผ่าท้องเอาเครื่องในออกให้เหลือแต่ไข่ปลา
นำไปย่างด้วยไฟอ่อนในเตาอบ
ใช้เวลาอบประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง
เท่านี้ก็สามารถนำออกมาทานได้แล้วค่ะ
ได้ยินมาว่าทางชุมชนมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุน
นั่นก็คือเทศบาลตำบลบันลัง
ที่นำโดยร้อยตรีธนนทรกวีกิจรัตนา
นายกเทศมนตรีตำบลบันลังนั่นเองค่ะ
มีการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของพาราโบลาโด
สามารถอบปลาเป็นจำนวนมากๆหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ด้วย

อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่
สำหรับปลาเข้าอุโมงบ้านโพตาศรี
มีจำหน่ายทั้งแบบปลาย่างไข่
ปลาฉลาดอบแห้งปลาเสียบไม้อบแห้ง
ปลาป่นปลาร้า
ขายในราคาเพียงถุงละหนึ่งร้อยบาท

เห็นราคาแล้วอยากจะเหมา
แต่ตังในกระเป๋าบ่มีนะจ๊ะ
ในเมื่อบ้านโพตาสีเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยเด้อ